แต่ว่าผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นผู้หญิงคนนี้เขาให้การแบบนี้
เขาบอกว่าเขามีการเอาเงินไปใช้หนี้

ระหว่างเอาเงินไปใช้หนี้ผู้ตายไม่ยอมรับเงิน
แต่ว่าพยายามข่มขืนเขาเพื่อแลกกับเงินนะครับ
เขาก็เลยก่อเหตุขึ้นมาเพื่อเป็นการป้องกันตัวครับ
สภาพศพของนายอนุสรสุริยะลังกาอายุสามสิบเอ็ดปี
ที่ถูกคมมีดของนางสาวพิมอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
แทงหน้าอกซ้ายตัดขั้วหัวใจเสียชีวิต
ใต้ถุนบ้านพักจังหวัดสุโขทัยเมื่อคืนที่ผ่านมา
หลังนางสาวพิมนำเงินมาใช้คืนให้นายอนุสร
แต่นายอนุสรพยายามจะข่มขืน
นางสาวพิมตัดสินใจใช้มีดพกที่ติดตัวมาแทง
ก่อนที่จะไปมอบตัวกับตำรวจ

เพื่อไปจ่ายค่ารถที่นำไปเข้าไฟแนนซ์โดยที่สามีไม่รู้
นายอนุสรโทรไปหาให้นางสาวพิมให้นำเงินมาคืน

จะนำเรื่องไปบอกสามีนางสาวพิมซึ่งเป็นเพื่อนกับนายอนุสร
นางสาวพิมจึงตัดสินใจนำเงินไปคืนนายอนุสรที่บ้าน

บอกว่าต้องการอย่างอื่นแทนพร้อมพยายามจะข่มขืน

ก่อนที่นางสาวพิมจะใช้มีดแทงนายอนุสรเพื่อป้องกันตัว
ก็เลยเอามีดที่อยู่ในกระเป๋าเสื้อค่ะ

พอแทงกันไปแล้วก็เลยแบบแย่งกันแย่งมีดกันนะคะ
ดึงกันชุดละมุนกันไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนนั้น
เขาก็จับพยายามจับด้ามมีด
คือแบบเขาพยายามคว้ามีดอะค่ะจะให้ออกจากตัวเขา
หนูก็เลยต้องจับมีดตรงโคนนะคะที่มันติดอยู่กับตรงด้ามอะค่ะ
จับแล้วหนูก็ดึงออกแล้วหนูก็ถือไว้
แล้วเขาก็นอนนิ่งไปเลยค่ะล้มตัวฟุบลงไปข้างล่าง
ถ้าเกิดหนูไม่ทำอย่างนั้นหนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะเจออะไรบ้าง
หนูกลัวค่ะตอนนั้นเพราะว่าเขามีแรงเยอะด้วยเขาเมาด้วยค่ะ

แต่ว่ารู้รู้ข่าวมาว่าเขาชอบกินเหล้าแล้ว
วันนั้นนะคะเห็นญาติญาติเขาก็บอกว่าเขาก็กินเหล้า

ขณะที่ญาติของนายอนุสรเปิดเผยว่า
เธอเคยเจอนางสาวพิมที่ร้านซุปเปอร์มาร์เก็ต
และฝากบอกอนุสรว่าหากไม่มาขอโทษก็จะไม่ยอมคุยด้วย
ซึ่งเรื่องที่พูดนั้นไม่รู้ว่านายอนุสรทำอะไรให้นางสาวพิมโกรธ
ได้รับคำตอบจากนายอนุสรว่า
เป็นเรื่องเงินที่นางสาวพิมพ์หยิบยืมไปแล้วยังไม่คืน
ส่วนจะมีเรื่องอื่นซ่อนเร้นหรือไม่เธอก็ไม่แน่ใจ
เพราะนายอนุสรเป็นคนเจ้าชู้มีผู้หญิงมาติดพันธุ์หลายคน
แต่การที่นางสาวพิมอ้างว่าถูกนายอนุสรพยายามจะข่มขืน
จึงต้องปกป้องศักดิ์ศรีเธอในฐานะที่เป็นผู้หญิงเหมือนกัน
หากเป็นเรื่องจริงก็น่าเห็นใจ
คนที่มาแทงยืมเงิน
ไปส่งรถก็จะไม่ได้ถามว่ายืมไปเท่าไหร่
ไม่ได้ถาม ครับ แล้วมีอะไรอีกไหม
ก็ผู้หญิงคนที่มาฆ่ามันก็บอกว่าป้าต้องให้กรมาขอโทษหนูว่าอย่างเงี้ย
อันนี้เขาบอกตอนไหนครับผู้หญิงคนนี้

ทำไมทำไมเขาถึงต้องบอกให้กรไปขอโทษเขา เรื่องอะไรครับ ก็ไม่รู้

ก็ไม่ได้ถามก็มาถามว่าอะไรกันเขาบอกก็ไม่อะไรหรอก
ก็บอกแค่นี้ก็ต้องปกป้องถ้ามันทำเขาจริงจริง
แต่ก็ไม่รู้นี่สาเหตุก็ไม่รู้แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน

เบื้องต้นตำรวจสพบ้านด่านลานหอยดำเนินคดีกับนางสาวพิม
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้าน
หรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุสมควร
โดยเจ้าตัวปฏิเสธข้อกล่าวหา
จึงนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสุโขทัยต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน